แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้การให้กำลังใจกันเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ
เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบกับทุกคนจริง
มีเรื่องราวที่คนชื่นชมคุณแพทย์นับประพาดาราสาวชื่อดังกันเยอะมาก
คือมีคุณลุงท่านหนึ่งคุณลุงเนี่ยขายเสื้อผ้ามือสอง
ปกติขายอยู่ที่ตลาดที่จังหวัดปราจีนบุรีคุณลุงท่านนี้ค่ะ
เห็นไหมคะคุณลุงอายุเยอะแล้วตอนนี้ไปขายเสื้อผ้ามือสองที่ตลาดไม่ได้แล้ว
คุณลุงก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรสู้ลองปรับเปลี่ยนดู
คุณลุงก็สดผ่านเฟซบุ๊กแต่คุณลุงก็ไม่ถนัดเรื่องเทคโนโลยี
แล้วคุณลุงก็ตอบคนที่ไปเม้นต์ก็ไม่ทัน นี่เปลี่ยนตัวเป็นพ่อค้าออนไลน์เหรอ
ใช่แล้วคนไปดูคุณลุงแบบสิบคนอย่างนี้ค่ะแล้วคุณลุงก็พยายามจะขาย
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคุณแพทย์นับประพาเห็นเห็นพอดีเห็นคุณลุงสดผ่านเฟซบุ๊ค
แชร์ให้เลย อืม แชร์ไปในเฟซบุ๊คของคุณแพทย์ แล้วคนก็ไปดูกันเยอะมากคุณลุงโอ้โห
กับคุณแพทย์นับประพามาก่อนเลยด้วยนะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยเดี๋ยวลองไปดูนิดนึงนะคะ วันนี้มีดารามาดู
รู้ โอเอวันนี้คนดูเยอะมากเลยขอให้เฮงๆนะคะขอบคุณมากๆครับ
หนูหนูคอมเมนต์มาเรื่อยๆนะ
เพราะว่า คุณลุงไล่คอมเมนต์ไม่หมดอะนะครับ เยอะมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆท่าน
ขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ
ถึงไม่ใส่ถึงไม่สั่งของเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจก็ปลื้มเลยนะครับ
คุณลุงน่ารักนะคะน่ารักมากจริง
คือมีคนบอกว่ามีดารามาดูมาเป็นคุณลุงก็เอ๊ะ
ไม่ทันเห็นด้วยซ้ำว่าคุณแพทย์นับประพาดูคุณลุงอยู่อะ
ทีมข่าวก็คุยกับคุณแพทย์ค่ะเธอบอกว่าเธอเห็นคุณ ลุง สดผ่านเฟซบุ๊กแค่แชร์เอง
ขายเสื้อผ้าแล้วชื่นชมมากคุณลุงอายุเยอะแล้วแต่ไม่ย่อท้อเลยนะคะ
คุณแพทย์ก็ช่วยแชร์เข้าไปคอมเมนต์ถามหาไซส์ของตัวเอง
อยากจะซื้ออยากจะอุดหนุนแล้วคุณแพทย์ดูคุณลุงสดผ่านเฟซบุ๊คสี่สิบนาทีนะ
คุณลุงขอบคุณทุกคนเลยที่เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปแสดงความคิดเห็น
คุณแพทย์ก็พยายามจะถามหาไซส์ของตัวเองแต่คุณลุงไม่ทันเห็นข้อความของคุณแพทย์
คุณแพทย์บอกว่าไม่เป็นไรคุณแพทย์ช่วยแชร์ก็แล้วกันโอ้โหคนเลยดูกันเยอะเลยอะค่ะ
แพทย์ไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแค่ว่า เฮ้ยอยากให้ลูกขายได้อะ
แล้วแพทย์ก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าตัวเองจะแชร์ไปแล้วคนจะซื้อหรือไม่แชร์
แต่แพทย์แค่รู้สึกว่าอยากให้คนได้เห็นเป็นความชื่นใจตรงที่ว่าคุณลุงไม่รู้
คุณลุงไม่รู้อะไรเลย แล้วคุณลุงพูดแค่ว่าโอ้ยวันเนี้ยคนดูเยอะ คนดูเป็นพัน
อุ้ยพูดอยู่อย่างเงี้ยเรายิ่งรู้สึกแบบคนดูเยอะคุณลุงขอให้ขายได้
คุณลุงสู้นะคะคือคุณลุงเก่งมากแล้วก็นี่แหละ
พอแบบมันเห็นความพยายามของคุณลุงแพทย์ก็อยากเป็นกำลังใจให้
บุรีนะครับ คุณลุงบอกเปิดร้านขายเสื้อผ้ามือสองมา สามสิบสอง ปีแล้ว แต่ก็แน่นอนว่าช่วงนี้มันขายไม่ดีไง
หลานเขาเลยสอนให้ขายออนไลน์ ก็เพิ่งรู้ว่าโอ้โหมีดาราที่ชื่อคุณแพทย์นับประพา
มาช่วยแชร์ก็ฝากขอบคุณไปด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วย นะคะ
เริ่มมาทำซ้อมวีดีโอก่อน เขียนสคริปต์ก่อนทีแรกๆเขียนสคริปต์
ว่าเราจะต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มาซ้อมวีดีโอ
พอซ้อมวิดีโอก็มาเปิดดูมันไม่ใช่นี่มันจะต้องไปอีกแบบหนึ่ง
เอาพอวันจริง พอวันจริงมา ตอนแรกก็ติดขัดนิดหน่อย ครับ
ติดขัดนิดหน่อยแล้วพอวันเรื่อยมาคราวนี้ก็ไปไป

ดีใจมาก แล้วทำยังไง ก็ส่งให้ลูกค้าบริการลูกค้ายังไง
ส่งให้เขา ส่งส่งให้เขามา เสียค่าส่งแล้วไม่ได้กำไรหรอก

ต้องขอขอบคุณขอขอบคุณ คุณลูกค้าและท่านผู้มีอุปการะคุณ